รายการสภาวิชาชีพกิจการแพร่ภาพและกระจายเสียงประเทศไทยนะครับ
หรือว่างานทอยแก่นคนทำสื่อจัดต่อเนื่องเป็นปีที่หกแล้วนะครับ

ทีมละ สาม คนจำนวน สอง เกมก็นับคะแนนรวมจริงนะครับ

ซึ่งเป็นรองแชมป์ครั้งที่แล้วนะครับ
ครั้งนี้ก็นำทีมมาโดยคุณทัศนัยโค้ดทองนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นผู้ประกาศมือทองจริงเลยครับ
ทำแต้มยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ทำคะแนนรวมไป เก้าร้อย คะแนนครับ
ก็คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับสุดยอดจริง
คุณผู้ชมครับติดตามเชียร์กันต่อเนื่องนะครับ
สำหรับการลุ้นเชียร์นักตบลูกยางสาวไทย

ครั้งที่หกที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทุกแมชนะครับ
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้